มีการปรับแผนในการลุ้นผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
โดยจะเน้นเป็นพิเศษนะครับในเกมนัดสองเจอกับสวีเดนครับ
โดยวรพรบุญสิงห์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
คาดหมายว่าจะได้ลงเฝ้าเสาแทนสุกัญญาชอเจริญยิ่ง
แต่ล่าสุดนะครับเจ้าตัวเปิดเผยว่าอาการบาดเจ็บบริเวณนิ้วมือข้างขวายังไม่หายสนิท
ซึ่งเธอเพิ่งได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงก่อนออกเดินทางจากประเทศไทย
เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาจนไม่ได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องทั้งสามนัด
ตลอดช่วงที่มาเก็บตัวที่ฝรั่งเศสและเบลเยียมรวมถึงเกมนัดแรกที่เจอกับสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามวราพรบอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นกว่าเดิมมาก
ซึ่งเธอก็หวังจะพร้อมลงสนามช่วยทีมในเกมสำคัญ
เพื่อพลิกสถานการณ์กลับมามีลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ตามที่ทุกคนนั้นตั้งใจครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
พร้อมหายทันไหมเกมกับสวีเดน
ก็ถ้าถามว่าจะให้หายเลยก็ไม่หรอกค่ะแต่ว่าดีขึ้นเยอะเลยค่ะดีขึ้นเยอะกว่าตอนแรกๆค่ะ
ทีมชาติไทยจะพบสวีเดนเพื่อต่อความหวังในการลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
จะเตะกันที่อาเลียนสลิเวล่านะครับในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้
เวลาสองทุ่มตามเวลาประเทศไทย